ทีนี้มาตามความคืบหน้าจากคดีเมื่อวานนี้นะครับ
ที่เป็นความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่จังหวัดเลยกับเพชรบูรณ์นะฮะ
อันนี้คือคนขายปลายทางเลยนะครับ
ที่เขาจองไม่ทันหรือว่าจองได้แต่ไม่พอขายแล้วต้องไปรับมาต่อเนี่ย

แล้วก็ถูกโกงไปนะครับไม่ได้สลากนะครับ
ศูนย์เงินไปสิบกว่าคนเนี่ยรวมแล้วกว่าหกล้านบาทนะครับ
ก็เป็นความคืบหน้ากรณีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ในพื้นที่จังหวัดเลย
แล้วก็จังหวัดเพชรชบูรณ์กว่าสิบคน
ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สพภูหลวงจังหวัดเลย
บอกว่าถูกนางบัวไลสีชมพูที่เป็นชาวอำเภอภูหลวง
หลอกขายลอตเตอรี่ราคาถูกกว่ายี่ปั๊ว
ก็เลยหลงเชื่อแห่ไปสั่งซื้อกัน
เฉลี่ยแล้วก็ซื้อกันไปเป็นเงินคนละห้าแสนกว่าบาท
รวมแล้วเป็นเงินกว่าหกล้านบาท
แต่ว่านางบัวไลเอาเงินไปแต่ไม่ได้สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่กลับมานะครับ

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปตามหานางบัวไล
ก็ไปตามที่อยู่ที่มีการแจ้งความกันไว้นะครับ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงไปตามหาตัวกัน
ก็เจอนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกับเธอ
นางบัวไลยอมรับว่าได้ขายลอตเตอรี่ให้กับผู้เสียหายจริงนะครับ
ทำการซื้อขายกันมานานหลายปีแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
แต่ไอ้งวดสุดท้ายล่าสุดที่มันมีปัญหาก็คือช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้เสียหายสั่งซื้อลอตเตอรี่มาตามปกติ
ราคาที่เธอขายต่อให้ก็คือประมาณใบละ แปดสิบสามถึงแปดสิบห้า บาทนะฮะ
แต่ว่างวดนั้นยี่ปั๊วแสดงว่ามันมียี่ปั๊วของยี่ปั๊วอีกทีหนึ่ง
ี่ปั๊วของนางบัวไลเนี่ยบอกว่าหวยงวดนี้ราคามันแพงขึ้นนะ
เธอก็เลยขาดทุนเพราะเธอบอกว่าเธอรับมาจากพ่อค้าแม่ค้าที่เอามาเนี่ย

แล้วยังมีการเอาเงินของคนที่เขาจ่ายมาให้แล้วเนี่ย
เอาไปใช้หนี้เก่าของยี่ปั๊วที่ค้างอยู่อีกก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้น
คนที่มาสั่งซื้อลอตเตอรี่กับเธอก็เลยไม่ได้นะฮะ
ก็ศูนย์ทั้งเงินแล้วก็ไม่ได้ลอตเตอรี่
ป้าก็บอกว่าลอตเตอรี่ไม่ได้เพราะว่าเราเอาไปใช้หนี้ เจ้าของลอตเตอรี่อะ
ก็บอกตรง บอกตรงป้าก็บอกแล้ว
พอมาแจ้งโรงพักป้าก็บอกว่าเจ้านายก็บอกว่าเออหนูรับใช้หนูยอมรับผิด

ที่เงินผู้เสียหายทั้งหมดที่เราเอามามันทั้งหมดกี่บาทนะครับ
ก็ถ้ามีถ้ามีแต่ทางโน้นก็ห้าล้านกว่าบาท

ถามตรงๆตอนนี้มีใช้เขาไหมตอนนี้?
ป้าไม่มีป้ามีติดบัญชีห้าหมื่นป้าก็โอนเข้าไปให้ควักไว้แล้ว
แล้วก็ป้าก็ไม่ไปไหนมาป้าก็ไม่หนีไปไหน
ป้าถ้าสมมติว่าป้าจะไปหาเงินขายลอตเตอรี่ป้าก็โทรบอก
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลเชิงลึกมานะครับ
ก็พบว่านางบัวไลเนี่ยซื้อขายลอตเตอรี่งวดหนึ่งนะ
ใช้เงินมากกว่าแปดล้านห้าแสนบาทนะ

เพราะว่าเธอเอามากว่าแสนใบเอามาจากยี่ปั๊วอีกทีหนึ่งคุณเขียนมาสอน
เป็นนี่เป็นซาปั๊วแล้วเนี่ยนะมือสามแล้วนางบัวไลอะนะฮะ
กองสลากมียี่ปั๊วแล้วเธอมารับต่อแล้วไปปล่อยต่ออีกทีหนึ่งนะครับ
คนขายสุดท้ายนี่มือสี่นะเรียกว่าแต่ละงวดมีเงินหมุนเวียนมหาศาลนะครับ
หลังจากพูดคุยกับทีมข่าวของเราแล้วนางบัวไลก็เลยตัดสินใจ
ไปที่สพภูหลวงไปคุยกับกลุ่มผู้เสียหาย
เพื่อจะเจรจากลายเกลี่ยเรื่องเงินกันนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลจากทางผู้เสียหาย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาเงินส่วนตัว
เงินที่มีอยู่ไปให้นางบัวไลเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะ

ทำให้บางคนสูญเงินเสียเงินสดไปกว่าหนึ่งล้านบาท
แบกรับภาระหนี้สินเป็นจำนวนมาก
แล้วเงินที่เราเอามามันเป็นเงินสดเราหรือว่าไปกู้เลย
ไปกู้มาด้วยครับไปกู้มาทั้งรถเข้าไฟนุ้งไฟแนนซ์
แล้วก็เงินคนที่เขาฝากผมมาเขาก็ไปกู้ยืมมาอีกรอบนึงครับ
เราต้องจ่ายค่างวดค่าดอกเขาเนี่ย ต่อต่องวดนะครับ

อาทิตย์นึงนี่ก็จะหมื่นอยู่หมื่นพัน
หมื่นนึงเราต้องเสียดอกเขา๑๕๐บาท
แล้วคนนึงใช้วงเงินเป็นแสนนะครับ
แล้วตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะว่าต้องมีคนต้องใช้หนี้ที่ยืมทุนมาครับ

ก็อยากให้เอาตังค์ตัวที่เอาใช้หนี้เขาเนี่ยคืนมาให้ลุงเถอะเพราะลุงเดือดร้อน
ลูกน้องลุงทุกคนจนทั้งนั้นครับ

เขาบอกว่าตอนนี้มันยังไม่มีใช้ให้ทำไง
ก็อยากได้ตังค์ตัวที่ใช้ไปน่ะถ้ารู้ตัวว่าตัวเองไม่ไหวแล้วทำไม ถึงไม่
ถึงไม่บอกพวกลุงล่ะว่าหนูไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเอาตังค์ลุงไปใช้เขาอย่างเงี้ย
ในความรู้สึกของลุงอะนะคือไม่ใช่ว่าเดือดร้อนแต่ตัวเองคนเดียวคนอื่นเขาเดือดร้อนกันเยอะครับ
แล้วก็ไปกู้กันมาก็ต้องจ่ายดอกเบี้ย